โอ้โหเขาบอกว่าเป็นคลิปที่อาจจะสร้างความเสื่อมเสีย

ใช่เหตุการณ์นี้ค่ะก็เป็นคนขับรถตุ๊กนี่แหละที่ไปขู่

คาเธอก็ตกใจนะเพราะว่าที่เขาแชร์กัน

แฮชแท็กนักเลงเชียงใหม่ป่าเถื่อนได้โล่
ทีนี้ผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถด้วยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะทางด้านนางพันนีพุ่มพันธ์

แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มีตำรวจมีทหารมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ว่าหลังจากนี้จะมีข้อตกลง
หรือว่ามีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง

สำนักงานเขตขนส่งอาเขตเชียงใหม่
แล้วก็มีกลุ่มคิวรถตุ๊กสองแถวแดงกว่าสิบคัน
ที่วิ่งรับผู้โดยสารในพื้นที่ขนส่งอาเขต

เพราะว่าตอนนี้จะแก้ไขปัญหายังไง

ก็เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางขนส่งเองก็มีการเรียกคู่กรณี
คือประชุมหาบรือแล้วก็ต้องหาตัวด้วยนะ

มันเลยเป็นที่มาของการที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เขาก็เลยตั้งเป็นหัวข้อในการโพสต์
แล้วก็พอเจอตัวแล้วก็มีการคุยกัน

ข้อหาก็คือใช้รถผิดประเภท
ส่วนคนขับตุ๊กที่เราเห็นว่าดูเกรี้ยวกราดดูขู่ทำร้ายเนี่ยนะคะ
ก็ผิดเหมือนกันผิดอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
อันนี้เป็นหน้าที่ของการสอบสวนของตำรวจ
ส่วนทางของกรมการขนส่งเนี่ยนะคะจากการตรวจสอบ
เขาก็ต้องตรวจสอบพวกใบอนุญาตไงคุณ
ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วคนขับรถตุ๊กคือนายรุ่งรุษจินาเรือน

ไม่มีใบอนุญาตขับขี่สาธารณะ
แล้วอันนี้มันผิดนะไม่ใช่ผิดแค่ตัวนายบอลอย่างเดียว

เขาก็ต้องโดนดำเนินคดีเหมือนกันนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้นายรุ่งรุษเสื้อสีน้ำตาลคนนี้
เขาก็ยืนยันว่าโอ๊ยผมเนี่ยเดือดร้อนอย่างหนักเลย

คือเขาบอกเราหากินได้มาวันละสองร้อยสามร้อยบาท

แบบผิดกฎหมายอีกยอมไม่ได้เขาก็บอกแบบนี้

คือก็ยอมรับได้แหละว่าเนี่ย โกรธ อัดอั้นมานานอัดอั้นมาหลายครั้งแล้วครับ อืม
แต่ก็อยากจะขอโทษที่ผมใจร้อนอยากขอโทษสังคม
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหานี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณบอลรุ่งรุษที่เขาขับรถตุ๊กๆหน่อยค่ะ เสียใจอยู่นะครับ เสียใจอยู่ แต่ถ้ามันทุกทีก็ก็ไล่ดีๆเจี้ยทุกครั้ง
ทุกครั้ง แต่เขาก็บ่ยอมฟังอะครับ เพราะท่านดีว่าผมเขาก็ไปร้องเรียนตามกฎหมายแล้วว่า ไปขนส่งที่ไม่เฮี้ยไปยื่นหนังสือ ตามตามตามระบบระเบียบ

ครับก็ขอโทษโดยละกันถ้าที่ทำให้ ภาพลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่
เสียไป เอ๊ะคุณสืบสกุลคะนี่เราปล่อยเสียงผิดหรือเปล่าคะคือคนเดียวกันกับในคลิป
คนเดียวกันไหมครับเพราะว่าตอนในคลิปเนี่ยมา
คิงลงมาคิงลงมาคิงจะอู้จะดีจะใด

ก็คิงก็แปลว่าเองก็ได้แกก็ได้มึงก็ได้
เหมือนแบบมึงลงมาอะไรอย่างนี้ฮะนะครับ

เป็นชาวต่างชาติสองคน

เพราะว่าเห็นคนขับรถตุ๊กไปหยิบท่อนเหล็กแล้ว

เพราะเขาบอกว่าพฤติกรรมของนายบอล

เคยมีคนถ่ายคลิปไว้ได้
ว่าไปขับแซงขับปาดขับอะไรกัน
อาจจะมีปัญหากันและชูนิ้วกลางใส่กัน

ใช่คือมีข้อมูลจากทางฝั่งของทหารด้วยนะ
เขาก็บอกว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนเนี่ย
เรื่องพฤติกรรมของในบอลรุ่งรุษบ่อยครั้งเลย
ทหารก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ

ล่าสุดที่เป็นข่าวไม่ได้ครั้งแรกที่เกิดขึ้น
เขาบอกเขาไม่ได้ครั้งแรกเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนครั้งที่สองที่ถ่ายคลิป
แล้วก็ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลเนี่ยครั้งนี้นะฮะ
นี่ยกนิ้วกลางให้นะครับ
คุณผู้ชมครับเราก็มาดูว่าคนต่างชาติ
ซึ่งเธอเป็นคนโพสต์เรื่องราวนี้เองในโลกโซเชียล
และเธอก็เป็นคนถ่ายคลิป

แล้วก็โพสต์ไว้ในเพจ

รู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ
ฟังเสียงไหม ฟังเสียงเธอหน่อยฮะ ฟังเสียง หน่อยนะคะYeah, I was very sad. It made me sad because I love Thailand, and I it made me sad that those people were so angry. I'm not used to seeing Thailand people so angry. Yes, I love Thailand. I've been coming here for two years and I love it so much.
นี่แหละครับเธอก็บอกเธอยังรักเมืองไทยอยู่นะครับ
จริงเธอต้องเดินทางไปมาเมืองไทยบ้างอยู่แล้ว
เพราะว่าเธอทำงานเกี่ยวข้องกับเมืองไทยด้วย
นะครับ แล้วพอคุณภูริพัฒน์ไปสัมภาษณ์ไปพูดคุย
คือเธอบอกว่าตกใจเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เธอมา
คนไทยก็น่ารักนิสัยดีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

ทีนี้เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาเรื่องของการกระทบกระทั่ง

เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตขนส่งเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งอาเขตเชียงใหม่
ก็มีการนำป้ายมาติดไว้คุณผู้ชม

แต่ต่อให้ติดป้ายไวนิลตัวเบอร์เรอขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ

ก็เลยมีกลุ่มผู้ประกอบการรถบริการสาธารณะ
ในพื้นที่ที่พวกเขาวิ่งให้บริการอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีนายรุ่งรุษ
หรือว่านายบอลทางตำรวจเชียงใหม่เอง
เขาก็ดำเนินคดีในข้อหา
หมินซึ่งหน้าและขับขี่รถยนต์สำล้อเครื่องรับจ้าง
โดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ด้วยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องดูทางกรมการขนส่งทางบกหรือว่าทางขนส่งเชียงใหม่
ว่าอย่างไรเกี่ยวกับการที่จะให้ผู้ชายคนนี้
ขับขี่รถต่อหรือเปล่านะครับ
หรือว่าต้องทำอะไรให้ถูกต้องถูกตามกฎระเบียบ
ว่าต้องมีการอบรมเรื่องพฤติกรรมและมารยาทอะไรอีกนะครับ